ยองขวัญกระบะชนมอเตอร์ไซค์สนั่นหวั่นไหวที่พะเยาฮะชนยับดับสยองครับ

อื้อฮือ เต็มๆ ชนแล้วเหรอชนแล้วครับ

เหตุการณ์นี้คือนาทีชีวิตของคุณนพบถิ่นโพวงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ขี่มอเตอร์ไซค์มาตามเส้นทางเป็นตัวเองนะกำลังจะเลี้ยวขวาเข้าทางทางรองอีกจุดหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าเจอรถกระบะสีขาวเขามาทางตรงอะใครผิดใครถูกยังไม่ต้องตอบตรงนี้นะฮะ
เข้ามาทางตรงและชนสนั่นหวั่นไหวร่างของนภพปลิวลงที่พื้นและกระแทกอย่างรุนแรง
บาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่แยก
บ้านปางป้อมตำบลลออำเภอจุนจังหวัดพะเยารุนแรงขนาดนี้นะครับ
จากนั้นเนี่ยพอเจ้าหน้าที่มาพยายามที่จะกู้กู้ร่างแล้วก็ ฟื้นคืนชีพของคุณนภพ
แต่ไม่สามารถที่จะปั๊มชีพจรขึ้นมาได้นำส่งโรงพยาบาลแล้วนะครับ
สุดท้ายคุณนพบเสียชีวิตฮะส่วนคนขับรถกระบะเป็นผู้หญิง
ชื่อว่าคุณชริพรอายุ ยี่สิบสี่ ปี ตอนนี้ตำรวจภูธรจุน
นำตัวไปสอบประคำเพิ่มเติมแล้วดูจากภาพกล้องวงจรปิดแล้วก็เลยแจ้งข้อหา
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเอาไว้ก่อนแล้วครับ
นี่คือเหตุการณ์แรกอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเหตุระทึกขวัญเหมือนกัน
โตโยต้ายาลิสกำลังข้ามแยกแล้วไปเจอ โอ้ย
มอเตอร์ไซค์ขี่มาพอดีพอดีแต่เหตุการณ์นี้ไม่รุนแรงเท่าเหตุการณ์ที่อำเภอจุน
จังหวัดพยาวอันนี้เหมือนเฉียวเบาแต่มันก็ไม่ไม่เบาอะ
รถชนรถดังนั้นก็มีผู้บาดเจ็บสองคนคือสามีภรรยาที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา
เหตุการณ์นี้หลังจากเกิดเหตุรีบแจ้งกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลนะครับ
ก็เคราะห์ดีเหตุการณ์ที่สองนี้แค่บาดเจ็บไม่ถึงขั้นเสียชีวิตครับ